เอาล่ะในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดชนบุรีที่นั่นเนี่ย
โอ้โหเขาบอกว่าเจอกับไดโนเสาร์
เดี๋ยวพาไปที่สวนนงนุษย์นะครับสวนนงนุษย์พัทยาไม่ได้มีแต่ช้างแล้วตอนนี้
มีไดโนเสาร์แล้วนะครับทุ่มเงินทุ่มงบประมาณไปกว่าสิบล้านบาท
เพื่อที่จะสร้างจุดนี้ขึ้นมานะครับโอ้โหเป็นปฏิมากรรมรูปปั้นรูปไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ
รวม ยี่สิบสอง ชนิดกว่า แปดสิบ ตัวเลยนะครับ โอ้
นำมาจัดแสดงในพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ที่ถูกจัดให้เป็นสวนสัตว์โลกดึกดำบรรพ์
หรือว่าหุบเขาไดโนเสาร์ โอ้โหมากันเพียบเลย
ถ้าชีวิตจริงเจอแบบนี้เนี่ยหนีไม่ทันนะคะ เหมือนลุมล้อมเลยอะ ตัวใหญ่มาก
ใช่ครับเขาสร้างสีสันในการท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนนี่แหละปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ก็ภายในสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชลบุรีก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้นะครับ
โดยนายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยานะครับเล่าว่าทุ่มงบประมาณกว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
โดยใช้ฝีมือและการตกแต่งจากช่างศิลปะของสวนนงนุชพัทยาที่มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของสัตว์โลกล้านปี
หรือว่าสัตว์โลกดึกดำบันที่ศูนย์พันไปแล้วให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนี่
ไม่ได้มาเฉพาะไดโนเสาร์นะครับคนปงคนป่าก็มาด้วย ค่ะ
สำหรับหุบเขาไดโนเสาร์แห่งนี้จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมได้แล้วนะครับ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นครับ
และเปิดให้ เยาวชนนะครับเที่ยวชมฟรีอีกด้วย
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
แล้วนอกจากนี้สวนนงนุษย์เนี่ยเขายังทันสมัยนะ
เอามือถือคุณผู้ชมขึ้นมาเสิร์ชกันเลย
เขามีแอปพลิเคชันน้องเนิร์ส
สะกดด้วยคุณ N O N G N

เออ ก็คือ นงนุช ก็ นงนุช แหละนะนงนุช นี่แหละ

เพื่อให้ประชาชนได้เข้าชมรายละเอียด
แล้วก็รับทราบถึงข้อมูลการท่องเที่ยวของสวนนงนุษย
ได้อีกช่องทางหนึ่งก่อนที่จะไปเจอของจริงนะครับ
แต่ถ้าเที่ยวตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
นี่คือฟรีใช่ไหมคะ ถูกต้องสำหรับเยาวชน

เอาไปให้เอ๊ะทำไมไดโนเสาร์หยิ่ง

มันยิ่งใหญ่จริงคุณผู้ชมน่าไปมากนะคะ

ใช่แล้วไปดูขอนแก่นค่ะไดโนเสาร์ที่ขอนแก่นก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นเนรมิตประตูเมืองขอนแก่นให้กลายเป็นดินแดนดึกดำบันเลยจ้า
นี่ไงดึกดำบันต้องมาตอนดึก
มืดเลย ไม่ใช่คือให้ดูแบบนี้เพราะว่ามันมีนี่ไง

นี่คือสวนสาธารณะประตูเมืองริมถนนมิตรภาพ
สายขอนแก่นนครราชศรีมาเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
เจ้าหน้าที่เนรมิตพื้นที่เป็นสวนเรืองแสงแบบที่เห็นนี้นะคะ
มีโคมไฟรูปไดโน่ขนาดสูงกว่า ห้า เมตร
ซึ่งเป็นมัสคอตของไดโนเสาร์โซโรพอตนะคะที่ขุดพบในประเทศไทย
เป็นไดโนเสาร์สกุลใหม่มีชื่อว่าภูเวียงโกซอรัสสิรินทรเน่
ยืนต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่บริเวณหน้าประตูทางเข้า
โคมไฟรูปไดโน่แบบต่างค่ะ
นอกจากนี้ยังมีโคมไฟรูปไดโนเสาร์สีสันสวยงาม
จำลองมาจากไดโนเสาร์สี่สายพันธุ
ที่ขุดพบที่อำเภอภูเวียง
และโคมไฟแฟนตาซีต่างที่จะเนรมิตให้สวนเรืองแสง
สว่างสวัยแล้วก็สวยงามในยามค่ำคืนด้วยนะคะ

ไม่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะ ใช่

ปกติแล้วเนี่ยไปเที่ยวกลางวันเวลาไปดูไดโนเสาร์นะคะ
แต่ว่าไปตอนกลางคืนแบบนี้

น่าจะเป็นปัญหาสำหรับสาวที่ชอบเซลฟี่

ถ่ายถ้าป้าย แต่ว่าถ่ายตัวเองเนี่ยกับไฟเนี่ยยากนะศึกษากันดูดีนะคะ
จังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่าเป็นดินแดนของไดโนเสาร์
แล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะคะ
ก็เลยมีการผุดไอเดียเนรมิตประตูเมืองขอนแก่นเป็นสวนเรืองแสง
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานแบบนี้
จากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงมายกลค่ะ
การดัดลูกโป่งการเล่นเกมแล้วก็การถ่ายภาพที่ระลึกกับไดโนเสาร์
เห็นไหมเขามีการถ่ายภาพกับไดโนเสาร์ให้ด้วย
เพราะว่าบอกแล้วว่าถ้าเราถ่ายเองเนี่ยมันจะยากเหมือนกันเนาะ
โดยกิจกรรมนี้ก็จะจัดยาวไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ
ไปเที่ยวกันได้ในช่วงสงกรานแบบนี้